ภายในเดือนมิถุนายนนี้นะครับผู้ที่ใช้บริการรถไฟเป็นประจำ
หรือคนที่จะเดินทางไปเชียงใหม่อุบลราชธานีหนองคายและหาดใหญ่
ก็จะได้ขึ้นรถไฟที่ปรับโฉมใหม่ล่าสุด
ทันสมัยแล้วก็สะดวกสบายมากขึ้น
ไปติดตามดูโฉมหน้าของรถไฟขบวนใหม่กับคุณขวัญโมชา
ห้องโดยสารรถไฟปรับอากาศชั้นหนึ่งแยกห้องเป็นสัดส่วน
เบาะหุ้มด้วยสีชมพูบานเย็นดูสะอาดสดใสแบบนี้
จะนำมาให้บริการในอนาคตอันใกล้
ถือเป็นการพลิกโฉมรูปแบบของรถไฟไทยครั้งใหญ่
โดยในหนึ่งขบวนจะมีห้องส่วนตัวทั้งหมด ยี่สิบสอง ห้อง
แต่ละห้องมีเตียงปรับนอนได้สองเตียง
อกจากความเป็นส่วนตัวจะมีระบบความบันเทิงภายในห้องด้วย
อย่างที่เห็นจอมอนิเตอร์ข้าง
จะใช้สำหรับรับชมภาพยนตร์และสั่งอาหาร
ส่วนห้องโดยสารที่เก้าอี้นั่งหุ้มด้วยผ้าสีแดงสด
เป็นห้องโดยสารของรถปรับอากาศชั้น
สอง ซึ่งนายณรงค์ฤทธิ์ศิวสาโรชรองผู้ว่าการรถไฟเล่าให้ฟังว่า
รถแบบใหม่นี้ปรับที่นั่งให้เล็กลงเล็กน้อย
เพื่อเพิ่มช่องทางเดินให้กว้างขึ้น
อำนวยความสะดวกสำหรับผู้พิการ
และเว้นช่องสำหรับรถเข็นอาหารขายอาหารในขบวนคล้ายๆในต่างประเทศ
เป็นขบวนรถเสบียงที่จะปรับโฉมใหม่เป็นแบบติดเครื่องปรับอากาศ
และอนาคตจะไม่จำหน่ายอาหารปรุงร้อน
จะมีเพียงอาหารที่อุ่นจากไมโครเวฟหรือขนมขบเคี้ยว
ไฮไลท์น่าจะเป็นห้องน้ำที่ปรับลุคใหม่ทั้งหมด
สังเกตว่าคล้ายๆห้องน้ำบนเครื่องบินพลิกโฉมไปจากของเก่าโดยสิ้นเชิง
เพราะใช้ระบบเดียวกับเครื่องบิน เป็นห้องน้ำระบบปิด
ไม่ระบายของเสียลงบนรางเหมือนรถรุ่นเก่าๆ ใช้ระบบสุญญากาศทั้งหมด
นายวุฒิชาติกัลยานมิตรผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยระบุว่า
การจัดซื้อรถโดยสารรุ่นใหม่เป็นส่วนหนึ่งของแผนการลงทุนด้านโครงสร้างพื้นฐานระยะเร่งด่วนของการรถไฟ
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด วงเงินลงทุนรวม หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหกพันแปดร้อยหก ล้านบาท
เพื่อยกระดับการบริการของรถไฟไทยให้เพียงพอกับการใช้งาน และเพิ่มศักยภาพการให้บริการในเชิงพาณิชย์
รถโดยสารแบบใหม่ทั้งหมดมี หนึ่งร้อยสิบห้า คัน ส่งมอบชุดแรก สิบสาม คัน คาดว่าจะมาถึงปลายเดือนมิถุนายนนี้
ส่วนที่เหลืออีก หนึ่งร้อยสอง คัน การรถไฟจะทยอยรับมอบเดือนละ สอง ชุด จนครบภายในเดือนพฤศจิกายน สองพัน
สำหรับรถไฟที่ส่งมอบชุดแรกประกอบไปด้วยรถปรับอากาศนั่งและนอนชั้นที่หนึ่งจำนวนหนึ่งคัน
รถปรับอากาศนั่งและนอนชั้นที่สองจำนวนสิบคันรถโบกี้ขายอาหารปรับอากาศหนึ่งคันและรถกำลังไฟฟ้าหนึ่งคัน
รถโดยสารชุดใหม่จะนำไปให้บริการ สี่ เส้นทาง คือกรุงเทพเชียงใหม่ กรุงเทพอุบลราชธานี กรุงเทพหนองคาย และกรุงเทพหาดใหญ่
ไปกลับวันละ สอง ขบวนต่อเส้นทาง รวม แปด ขบวน จะเปิดให้บริการได้ครบทั้ง สี่ เส้นทางในปีงบประมาณ
การรถไฟคาดว่าจะมีผู้ใช้บริการเฉลี่ยปีละ หนึ่งล้านเจ็ดหมื่นสามพัน คน ก่อให้เกิดรายได้ประมาณ พันสองร้อยห้าสิบ ล้านบาท
ขวัญโมชา ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน